คุณผู้ชมครับเลือกตั้งผ่านไปแล้วแต่สิ่งที่ภาคเอกชนอยากได้คือ
โดยเฉพาะเรื่องของปากท้องเพื่อทำให้ประชาชนนั้นมีอยู่มีกิน
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านก็บอกแบบนี้
ว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นเขาลางของรัฐบาลใหม่แล้ว
เอกชนหวังนะครับว่าจะมีการจัดตั้งคอรมอให้เร็วที่สุดภายในเดือนสิงหาคมนี้
เพื่อไม่ให้เกิดช่วงศูนยากาศทางการเมือง
ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีต่อเศรษฐกิจไทยครับ
ซึ่งผลเลือกตั้งที่ออกมาก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นจริงของการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ทุกฝ่ายต้องเคารพเสียงของประชาชน
ส่วนปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขคือปัญหาปากท้องของประชาชน
แล้วก็สำหรับเอกชนคือเรื่องของต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น

ต้องเร่งสร้างจุดแข็งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ทั้งเรื่องของการลงทุนการค้าและก็บริการ
ทางด้านของนายธนวัฒนพลวิชัยอธิการบดีของหอการค้าไทย
วิเคราะห์การเลือกตั้งรอบนี้เอาไว้บอกว่า
นี่มันคือการสะท้อนให้เห็นครับว่า
คนไทยต้องการให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดในเชิงเศรษฐกิจ
ทั้งการที่พักเก้าไกลและเพื่อไทย
เขามีนโยบายเศรษฐกิจที่ตอบโจทย์คนส่วนมาก
ส่วนนโยบายเศรษฐกิจของพักอื่นอาจจะตอบโจทย์เพียงคนบางกลุ่มเท่านั้น
ทั้งนี้เนี่ยสถิตภาพของรัฐบาลถือเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
ถ้าหากรัฐบาลมีเสถียรภาพนโยบายมันดีมันถูกใจ
ก็ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนและจะเห็นผลในช่วงของสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ